ไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นในท้องที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ
คดีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องเมย์
ไปเสียชีวิตอยู่ในห้องพักห้องหนึ่ง
แล้วคนที่อยู่ด้วยเนี่ยอยู่กับศพเนี่ยเป็นอดีตแฟนนุ่ม

บอกว่าน้องเขาเสียชีวิตเอง
ความจริงแล้วนายเกรียงไกรเพชรคุ้มอายุสามสิบหกปีที่เป็นอดีตแฟน
ของผู้ตายก็คือนางสาวปอนัทถาสายถนอมหรือน้องเมย์วัยยี่สิบปีเนี่ย
ญาติของน้องเมย์เขาก็สงสัย
เพราะว่าคืนก่อนเกิดเหตุในคืนที่อยู่ที่ห้องแห่งนี้
เหมือนกับพยายามมาตามง้อขอคืนดี
ใช่แต่พอเจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ยค่ะเขาอ้างว่าน้องเมย์ฆ่าตัวตาย
แต่ทางครอบครัวบอกว่าน้องจะไปฆ่าตัวตายได้ยังไงไม่มีมูลเหตุอะไรเลย
แล้วก็ที่ศพมีร่องรอยเหมือนกับถูกทำร้ายด้วย
แล้วก่อนเกิดเหตุน้องส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือด้วย

วันนี้ทางตำรวจนะครับได้เรียกตัวนายเกรียงไกร
เพชรคุ้มอายุสามสิบหกปีให้มาพบนะฮะ
หลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานี
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
มาถึงก็ยื่นหมายจับจากศาลให้ดูเลย
บอกว่าพยานหลักฐานต่างเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน
ก็เลยขอสารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตรวจสอบในข้อมูลเชิงลึกโดยเฉพาะจากข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ
พบว่านายเกรียงไกร ได้วางแผนที่จะฆ่าน้องเมย์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ตำรวจเอาหลักฐานไปขอสาร อนุมัติออกหมายจับได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็
เรียกนายเกรียงไกรบอกว่าจะขอสอบข้อมูลเพิ่มหน่อย
พอมาถึงปรากฏว่ายื่นหมายสารแสดงให้ดูเลยนะครับ
พอผู้ต้องหามาถึงเป็นหมายจับนะฮะแล้วก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็พลตำรวจ
ภัยศาลวงวัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนทบุรี
ก็มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยนะครับ

บอกว่าแม้เขาจะอยู่ในห้องในคืนวันสุดท้าย
แล้วก็ช่วงที่มีผู้มาเห็นศพผู้ตาย
แต่เขาไม่ได้ฆ่าน้องเมย์ที่เป็นอดีตแฟนสาวของเขานะครับ

ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็นำตัว
วันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี

เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
เหตุการณ์นี้นะคะย้อนกลับไปก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังตำรวจภูทรปากเกร็ดได้รับแจ้ง
ว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในคอนโดมิเนียมย่านเมืองทองธานี
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบพบศพน้องเมย์
ซึ่งทำงานเป็นพนักงานที่โรงแรม

สภาพศพก็คือนอนอยู่บนเตียง
ตามตัวมีรอยช้ำที่คอที่แขนซ้าย
ในวันนั้นผู้ต้องหาคนนี้อยู่ด้วยนะคะ
แต่บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าน้องเมย์ฆ่าตัวตาย
ทางครอบครัวบอกว่าไม่เชื่อว่าน้องเมย์จะฆ่าตัวตาย
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
ประจำตัวก็ไม่มีก็เลยสงสัยว่าน่าจะถูกฆาตกรรม

น้องเมย์ส่งไลน์ไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนสนิท

ข้อความที่คุยเป็นแบบนี้นะคะ
น้องเมย์ส่งไปว่ามาดามขาช่วยหนูด้วย

เขามาเอาของพี่เกรียงคือผู้ต้องหานะ

เมื่อคืนเขาทำร้ายหนูจนหายใจไม่ออกเลย
เขาเอาแขนขามาทับคอหนูแล้วก็หลายอย่าง

เฮียคือแฟนใหม่ของน้องเมย์ค่ะส่งข้อความไปแบบนี้เลยนะ

ก็มีพยานที่ยืนยันนะครับว่า
ในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยยี่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ย
เห็นนายเกรียงไกรเดินทางมาที่คอนโดที่ผู้ตายพักอาศัยอยู่นะครับ
แล้วก็เห็นผู้ตายออกจากห้องไปกับนายเกรียงไกร
ก่อนจะย้อนกลับมาที่ห้องช่วงกลางดึก
ใกล้เช้านะนายเกรียงไกรเนี่ย
ออกไปจากห้องนะกลับเข้ามาพร้อมกับถือโจ๊กสองถุง
ก่อนที่ในช่วงสาย นายเกรียงไกร จะเดินลงไปหารอปภ.
แล้วบอกว่าขอเบอร์โทรของกู้ภัยหน่อยนะ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบที่ห้อง
กู้ภัยมาถึงก็พบน้องเมย์เสียชีวิตอยู่ที่ห้อง
เขาก็ร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็บอกว่าเนี่ย

พอก็โทรไปแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบเนี่ย
แต่ตำรวจบอกว่าดูแล้วเนี่ยแหม่มัน ใช่ไหม มันไม่น่าจะใช่
คือสรุปแล้วก็พยายามมาง้อเขา
แล้วก็อาจจะอ้างว่า ขอมาเก็บของ

ทีนี้ก็อย่างที่น้องเมย์เขาส่งไลน์ไปบอกเพื่อน

คือไม่ให้ออกเลยอะไม่ให้ลุกหนีไปไหนได้เลยอะ
มีช่วงกลางดึกที่แฟนคนปัจจุบันของน้องเมย์บอก
เหมือนกับน้องนายเกรียงไกรเนี่ยอาจจะเผลอหลับอะไรไป
ก็เลยหยิบโทรศัพท์อะไรมาได้ก็ส่งลงส่งไลน์บอกให้คนมาช่วย